คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง

ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ
โดยตั้งแต่ช่วงเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
คณะเจรจาของพักเพื่อไทยนะครับ
ได้นัดคณะเจรจาของพักก้าวไกล
เข้ามาพูดคุยในทิศทางการจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงแนวทางการขอเสียงสนับสนุนจากสว.
แล้วก็สอสอจากพักการเมืองต่าง
รวมถึงกระแสข่าวต่างระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ
โดยเป็นการนัดหาบรือกันระหว่างสองพักก่อน

ก่อนจะแจ้งข้อสรุปการหาบรือให้อีกหกพัก
ร่วมจัดตั้งรัฐบาลในลำดับต่อไปนะครับ
เขาบอกว่าเก้าโมงครึ่งคุยกันก่อน

กลายเป็นแปดพักที่จะได้มาคุยกันนะครับ
สำหรับคณะเจรจาของพักเพื่อไทย
ประกอบด้วยคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักนะครับ
แล้วก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
จรจาของพรรคก้าวไกลนะฮะคาดว่าจะเป็นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะฮะเลขาธิการพรรค
โดยการนัดหาบรือกันในเช้าวันนี้นะครับ

รองหัวหน้าพักเพื่อไทยระบุบอกว่าพักเพื่อไทยแจ้งนัดพักก้าวไกลไปเมื่อคืน

เมื่อวานรอกันทั้งวันนะฮะไม่มีเวลาในการที่จะแจ้งนัดกันนะครับ
สรุปเป็นการนัดกันเมื่อคืนนี้นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอาคารที่ทำการพักเพื่อไทย

ขอให้ติดตามทำข่าวภายในห้องสื่อมวลชนเท่านั้น
หลังจากสื่อมวลชนได้ออกมายืนสังเกตรถที่เข้าออกของแก่นำ

โดยมีรายงานนะครับว่าคุณหมอชนน่านนะฮะแล้วก็คุณประเสริฐนะครับ
เดินทางมาถึงที่ทำการพักแล้วก็เข้าด้านหลังที่ทำการพักทันที
ไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชนด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องจับตามองนี่แหละฮะการหาบรือระหว่างสองพักนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกว่าการรักษาความปลอดภัยที่ทำการพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็เข้มข้นนะคุณนะ
เพราะวันนี้เดี๋ยวจะมีกลุ่มมวลชนเขาจะแห่ขบวนอะไรนะคุณนะ
ขบวนมาลัยคล้องใจอะไรนะมาที่พักเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
การรักษาความปลอดภัยของพักก็เข้มข้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคาร
คมชัดทั้งภาพแล้วก็เสียงจากเดิมเนี่ยมันเป็นวงจรปิดที่บันทึกได้แค่ภาพนะครับ
ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นัดคาร์ม็อบ
เคลื่อนขบวนมาที่หน้าพักเพื่อไทยแล้วก็ตึกไทยสมิตรนะครับ
ซึ่งเป็นที่ประชุมของพักเก้าไกลนะฮะ
ทางด้านของพักเพื่อไทยจึงได้เตรียมความพร้อม
จากก่อนหน้านี้มีการตรวจเข้มบุคคลไม่เกี่ยวข้องที่จะเข้ามาในพักนะครับ

ก่อนหน้านี้ ไงครั้ง ที่แล้ว ใช่ บุกเข้า มาเลย ใช่ค่ะ อืมค่ะกลุ่ม เยาวชนนะทะลุ วังที่บุกเข้า มาในพรรคเนี่ยนะครับมาโรย แป้งอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทางด้านของนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพค่ะรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย
บอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้พักเพื่อไทยนะยังไม่ได้มีการเรียกประชุมแปดพรรคร่วมนะ
ถ้าประเมินในทิศทางบวก พรรคเพื่อไทยอาจกำลังประเมินทิศทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ที่อาจจะออกมาว่าสามารถเสนอชื่อของนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้ามาซ้ำได้
แต่ถ้าประเมินในแง่ลบแบบสุดเลยนะ